ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่น่าเศร้านะครับแล้วก็ในโลกโซเชียลเองก็มีการพูดถึงกรณีนี้กันอย่างต่อเนื่องนะครับ
ซึ่งก็มีรายงานด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าตัวไม่สามารถออกไปได้เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยกลัวว่าจะไปแพร่เชื้อให้กับคนอื่นนะครับ
ก่อนเสียชีวิตเนี่ยก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้โพสต์ข้อความเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะครับบอกว่าไม่มีโรงพยาบาลไหนรับตรวจนะครับ

หลังจากที่เขาเองกักตัวเองมาแล้วห้าวัน
เพราะอาการหนักขึ้นก่อนที่จะตรวจพบเชื้อนะครับ
ขณะนั้นปอดเสียหายไปแล้วกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ก่อนที่จะเสียชีวิตเมื่อคืนที่ผ่านมาเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีเพื่อนของผู้เสียชีวิตครับ

แล้วก็ไม่ยอมนั่งขนส่งสาธารณะออกไปตรวจ
เนื่องจากกลัวว่าจะแพร่เชื้อให้กับผู้อื่นนะครับ
ซึ่งทีมข่าวกีฬาไทยรัฐแล้วก็ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยต้องขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยครับ